เรื่องราวบรรยากาศในวันสุดท้ายของสวนสัตว์ดุสิต

เพราะว่าโอ้โหเราไปเที่ยวกันตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย

แล้วเขามีการเคลื่อนย้ายวันอาทิตย์วันสุดท้าย

พื้นที่ของประเทศไทยแล้วนะครับ
เราไปดูบรรยากาศการเคลื่อนย้ายสัตว์เล็กกันหน่อย
ที่เราบอกว่าเป็นคิวของสัตว์เล็กก่อน
อย่างสัตว์ปีกเองแล้วก็สัตว์หายาก
สัตว์สวยงามนกสวยงามไปกันก่อนเลย

เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบแปด ตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ชนิดนะคะ
ไปอยู่ทั้งหมด หก สวนสัตว์นะคะคุณผู้ชม ใช่ครับ

เออผมย้ายบ้านแล้วนะครับ

เดี๋ยวค่อยไปบ้านใหญ่นะลูกนะ
เจ้าหน้าที่ทยอยขนย้ายสัตว์จากสวนสัตว์ดุสิต
ไปถึงสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
โดยมีทีมแพทย์และพนักงานที่ดูแลสัตว
เดินทางไปพร้อมกับสัตว์สี่ชนิด

เพศเมียสี่ตัวเพศผู้อีกสองตัวนะครับ
ข้างหงอกตะนาวสีเพศเมียสองตัว
แล้วก็นกหงหยกเจ้ยเจ้าอีก สิบเอ็ด ตัวนะครับ

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ที่มีขนาดกลางและขนาดเล็ก
เช่นเสือแมวน้ำลิงและก็นกนะครับ
โดยการขนย้ายครั้งนี้เป็นไปด้วยดีครับ

เมื่อส่งถึงสถานที่พักฟื้นต่างก็ร่าเริง

จึงเป็นสัญญาณที่ดีก่อนที่จะนำมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชม
สัตว์มีความพร้อมมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ก็คงรอชมกันนะฮะ ครับ
ส่วนบรรยากาศที่สวนสัตว์อุบลราชธานี
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับเป็นไปอย่างคึกคัก
เจ้าหน้าที่จัดเตรียมปรับปรุงสถานที่
เพื่อรองรับสัตว์ชุดใหม่ สามสิบสี่ ชนิด รวม สองร้อยสี่สิบสอง ตัว

เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะก็จัดกิจกรรมนี่แหละครับ
ในการต้อนรับสัตว์ต่างที่ถูกย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตนะครับ
ก็แบ่งเป็นสัตว์กลุ่มนกสวยงามเช่นฟรามิงโก

เรียนหัวมงกุฎดำแล้วก็กลุ่มสัตว์หายากเช่นละมั่งพันธ์ไทย
ศูนย์พันธุ์ไปจากป่าธรรมชาติ
จึงเป็นละมั่งพันธ์ไทยฝูงเดียวของโลก
ถูกนำมาจัดแสดงที่สวนสัตว์อุบลราชธานีแห่งนี้นะครับ
ก็มีการจัดแสดงให้ชม ยี่สิบ ตัวคุณ
รวมทั้งมีกระจงเล็กชะนีแก้มขาว อุรังอุตัง และจราเข้น้ำจืดนะครับ
นายสัตวแพทย์วัญชัยตันวัฒนะผู้มนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ
เปิดเผยว่าสัตว์ทั้งหมดที่ได้รับมาครั้งนี้
เป็นสัตว์ที่ไม่เคยจัดแสดงให้ประชาชนในเขตอีสานใต้ได้ชมมาก่อน
เมื่อสักครู่บอกจอราเข้เป็นจราเข้น้ำเข็มนะคุณ

ตอนนี้จากน้ำเข็มไปอยู่อีสานแล้ว
ไปอยู่น้ำในในกลางอุบลนะ
ใช่ฮะพี่น้องชาวอีสานจัดได้มาชมกันแล้วนะครับ
โดยสัตว์กลุ่มแรกที่ถูกนำส่งมาถึงในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้
ก็คือนกฟามิงโก้ สี่สิบสี่ ตัวโอ้โห
ส่วนสัตว์ที่เหลือจะทยอยส่งตามมาทั้งหมดนะครับ
ก็ให้ครบภายในเดือนธันวาคมปีนี้แหละครับ
โดยเฉพาะลิงอุลังอุตังเพศผู้ชื่อเจ้าจ๊อป
ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกของสวนสัตว์ดุสิต
และมีอายุมากถึงสามสิบสองปีแล้ว
ตอนนี้ทางองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรม
เขาบอกว่าจะให้เจ้าจ๊อปได้มาพักผ่อน
ในช่วงบ้านปลายชีวิตเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้ว

ให้มาพักผ่อนอยู่ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ

รวมทั้งจะใช้ที่นี่เป็นศูนย์ขยายพันธุ์สัตว์หายาก

เพื่อส่งกลับคืนสู่ป่าอีกด้วยนะครับ
นี่เขาก็จัดเตรียมสถานที่กันเต็มที่เลยนะ

เนื่องจากว่าเป็นสัตว์ใหญ่จะถูกเคลื่อนย้ายล็อตสุดท้ายเลย

แล้ววิธีการของเขาคือต้องใช้ความระมัดระวัง
เคลื่อนย้ายแม่มะลิต้องใช้เทคนิคพิเศษนะ

ค่อยเปลี่ยนคือให้เขาได้ค่อยเดินออกมา

ก็คิดว่าใช้เวลาเป็นเดือนเลยค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชนบุรี
ต้องใช้เวลาเดินทางสามชั่วโมง

ที่เมื่อวานเล่าให้ฟังให้เปลี่ยนเส้นทางเขาในการฝึกเดินเข้ากรงบ้าง
อะไรเนี่ยจะได้คุ้นชินกับเส้นทางในการเดินออกจากที่เดิม

คุ้นเคยว่าเป็นบ้านเดิมอยู่นะครับออกมาปั๊บอ๋อเปลี่ยนบรรยากาศเฉย
ยๆประมาณนั้นนะครับ ที่ต้องทำแบบนี้คือเขาตัวใหญ่ไงหนักตั้งสามตันนะพี่

อุบลคนจะได้ถ่ายรูป
เพราะว่าผมไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวทีไรก็เจอฟามิงโก้
แต่ทีนี้พี่น้องอุบลจะได้ไปเที่ยวไปดูฟลามิงโก้สีชมพูเต็มไปหมดผมชอบสี